กล้วยที่ว่าเขาบอกว่ามันโตมาเหมือนไม่ใช่กล้วย
เอ้ามันเหมือนแปลงร่างเป็นพญานาคได้บ้าง
หรือบางทีมันโผล่พวดแทงขึ้นมาจากดินที่แบบว่ามันออกมาจากปลีเลยทีเดียว
แปลกขนาดไหนไปติดตามพร้อมกันเลยครับ
พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับกล้วยแปลก
เติบโตขึ้นมาดูแปลกตาไปจากกล้วยที่ควรจะเป็น
จะแปลกไปแบบไหนบ้างนั้นไปชมกันครับ
เริ่มกันที่จังหวัดมุกดาหารพบต้นกล้วยที่ออกปลีมา
แล้วดูคล้ายกับพญานาค
กล้วยแปลกที่ว่านี้ปลูกไว้ในบริเวณบ้านพักเลขที่สิบหมู่แปดตำบลโป่งขาม
อำเภอว่านใหญ่จังหวัดมุกดาหาร
ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยชาวบ้านบอกว่ามีปลีกล้วยโผล่ออกมาจากกลางลำต้น
จนสร้างความแปลกใจเป็นอย่างมาก
จากนั้นก็มีการออกเครือตามมาด้านคุณจันสีโฉมเฉลา
เจ้าของบ้านก็บอกว่าตอนแรกที่มีปลีกล้วยโผล่ออกมากลางลำต้น
ก็มีลักษณะคล้ายกับพญานาคเป็นอย่างมาก
เขาจึงเรียกเพื่อนบ้านมาช่วยกันดูซึ่งทุกคนก็ลงความเห็นว่าคล้ายจริง
เขาจึงเชื่อว่าน่าจะมาให้โชค
หลังจากนั้นชาวบ้านก็ได้ช่วยกันนับจำนวนเพื่อจะนำตัวเลขไปเสี่ยงโชคกันตามความเชื่อต่อไป
ด้วยความใจดีของเราขอบอกเลยว่าเมื่อนับไปนับมา
ก็นับได้ทั้งหมดแปดหวีรวมผลกล้วยแปดสิบหกลูกครับผม
ส่วนที่จังหวัดสมุทรปราการพบกล้วยแปลกหัวปลีโผล่จากดิน
ไปกันที่บ้านเลขที่หนึ่งสองเจ็ดหมู่หนึ่งตำบลคลองนิยมญาตราอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ
พบต้นกล้วยจำนวนหลายต้นมีผ้าสามสีผูกมัดติดอยู่
และมีชุดไทยสีม่วงห้อยอยู่ด้วย
ส่วนที่โคนกล้วยต้นใหญ่พบปลีกล้วยหนึ่งหัวโผล่ขึ้นมาจากพื้นดิน
ซึ่งปกติแล้วเนี่ยหัวปลีจะต้องงอกเงยออกมาจากปลายยอดด้านบนของต้น
แต่ปลีกล้วยหัวนี้งอกออกมาจากพื้นดินโดยไม่มีลำต้น
โดยคุณพนโฉมรุ่งเจ้าของบ้านกับชาวบ้านกลุ่มหนึ่ง
นำผ้าสามสีผ่านที่ก้านหัวปลีและนำดอกไม้ทูบเทียนมาเส้นไหว้
พร้อมตั้งจิตอธิษฐานขอพรจากเจ้าแม่ตานีให้มีโชคลาภร่ำรวยในเร็ววัน
คุณพนอบอกว่าเธอได้มาก่อสร้างบ้านหลังนี้
ในพิธีกรรมเนี่ยจะมีการลงเสาเอกเสาโทตามความเชื่อ
และต้องใช้ต้นกล้วยต้นอ้อยมามัดไว้ที่ปลายย่อเสา
หลังจากทำพิธีเสร็จคนงานก็ได้นำต้นกล้วยมาปลูกไว้ที่หลังห้องเช่าบริเวณนี้
ซึ่งหลายเดือนต่อมาผู้เช่าห้องเห็นตัวเลขบนต้นกล้วย
แล้วจึงนำไปเสี่ยงโชคก็พากันถูกรางวัลติดต่อกันหลายงวด
จึงซื้อผ้าสามสีและชุดไทยมาเส้นไหว้ตามความเชื่อ
และได้จุดทูปเสี่ยงโชคผลปรากฏเลขออกมาอย่างที่เห็นนี่แหละครับ